ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอก็เอาชีวิตรอดมาได้ในสภาพสะบักสบอม
ออกจากโรงพยาบาลได้วันนี้ก็ต้องไปแจ้งความนะฮะ
เพราะว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะครับ
หญิงสาวคนนี้ชื่อนางสาวทันชนกอายุยี่สิบเก้าปี
นี่ฮะที่ถูกทำร้ายไปฮะหน้าตาบวมปูดหมดนะครับ
เธอเป็นชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพปากน้ำชุมพร
ใบหน้ายังบวมปูดอยู่เลยนะครับขอบตาก็มีรอยเขียวช้ำ
แจ้งความกับตำรวจให้เอาผิดกับนายธานียิ้มเยาะอายุสามสิบสามปี
นี่วันนี้ฮะออกมาก็ยังนี่ฮะหนักอยู่เลยเห็นไหม
เธอบอกว่าเธอถูกนายธานีทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์
โดยถูกนายธานีชกแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลทุบตีที่ศีรษะ
นี่ฮะคนก่อเหตุนายธานีนามสกุลยิ้มเยาะอายุสามสิบสามปี
ที่ถูกทำร้ายไปเนี่ยทำให้ต้องเย็บถึงสิบเข็ม
กระดูกก้านคอก็ร้าวตาด้านขวาพร่ามัวหูด้านซ้ายได้รับแรงกระแทก
จนตอนนี้ไม่ได้ยินนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดเมษายนนะ
วันเกิดเหตุเธอมาพบนายธานี
นายธานีเนี่ยอดีตเคยทำงานด้วยกันกับเธอ เคยทำงานให้กับในทุนเงินกู้คนนึง
ตอนนั้นนายธานีเป็นคนเก็บเงินกู้ส่วนเธอทำงานในตำแหน่งเสมียน
นายธานีก็มีหน้าที่ต้องไปเก็บเงินกู้เอามาส่งให้เธอเพื่อทำบัญชงบัญชี
ก็รู้จักกันแค่นั้น กระทั่งล่าสุดในช่วงเนี้ย
มีเพื่อนในเฟซบุ๊คชื่อจอมชักชวนให้เธอไปทำงานเป็นเสมียนอีกครั้งหนึ่ง
เธอก็อยากได้งานทำเพราะว่าตอนนี้ก็เจอพิษโควิดสิบเก้า
ค้าขายก็ไม่ได้เธอก็ไปนายจอมก็นัดไป
ไปถึงอ้าวไปเจอนายธานี นายธานีรออยู่หน้าบ้าน
ก็คุยกันเรื่องงานเนี่ยคุยกันสักครู่นึง
นายธานีบอกให้เธอไปรอในบ้านอ้างว่าเดี๋ยวไปธุระเดี๋ยวกลับมา
แต่จังหวะนั้นเธอกลับถูกกระหน่ำตีแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังนะครับ ตีที่ที่หัวเนี่ยครั้งหนึ่งแล้วก็ที่หน้านี่ ที่ตรงนี้สามทีเป็นกระบองเหล็กแล้วเราก็ผลักแล้วเราก็ถามว่าเอามา
เราทำไมแล้วเขาก็ชกที่ปากกับที่ใบหน้า แล้วเราก็ก็นิ่งไป เราฟื้นมา ฟื้นมาเขาก็เอา พัดลมมาหาฟาดฟาดเราอีกทีหนึ่ง
ฟาดเรา ฟาดเราทีนึง แต่ตอนที่ตีที่เราผลักต่อสู้กันนะคะ
เพราะว่าเรายังมีมือเราต่อสู้เขาเขาก็กระชากสร้อยเราไปแล้ว
นี่ฮะกระหน่ำตีกระหน่ำฟาดแล้วก็เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของเธอไป

บอกว่ามีงานจะให้ทำนั่งรอแป๊บนึง
จังหวะเผลอไม้เบสบอลนี่กระหน่ำตีเลย
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทไป
บอกว่าตอนที่ถูกตีเข้าไปเนี่ยตอนนั้นนอนแน่นิ่งไปแล้วนะ
นายธานีเนี่ยยังบอกเธอว่าให้นอนอยู่ตรงนั้นแหละนอนนิ่ง
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอสภาพเลือดไหลท่วมตัวแล้วด้วยความกลัวเธอก็นอนนิ่งๆไม่กล้าขัดขืน แล้วก็มองเห็น
เช็ดเลือดที่เลอะอยู่ตามพื้นห้อง
จังหวะนั้นเธอก็เลยอาศัยจังหวะ
แบบฮึดแล้วก็ลุกขึ้นนะจังหวะที่นายธานีกำลังไปหยิบถังน้ำอะ
เธอก็ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
คือจักรยานยนต์ที่เธอขี่มาเธอทิ้งไว้เลย

วิ่งไปวิ่งไปจนแบบ ไปโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาช่วย
แล้วตำรวจก็มามาช่วยเธอแล้วก็พากลับไปที่ห้องพักที่เกิดเหตุ
แต่ว่าไม่เจอนายธานีแล้วตำรวจก็เลยส่งเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พอออกจากโรงพยาบาลได้วันนี้ก็เลยมาแจ้งความ
ทางตำรวจนะครับตำรวจสพปากน้ำชุมพรบอกว่า
ตอนนี้ได้พาผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ชี้ตัวนายธานีผ่านรูปภาพแล้วนะครับ
เพื่อยืนยันตัวบุคคลเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุ
ให้มาพบพนักงานสอบสวนมาแจ้งข้อหา
ถ้ายังไม่มาก็ต้องขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป